เป็นการสนที่กำลังของตำรวจนะคะ
เข้าไปไปตรวจค้นเครือข่ายในทุนเงินกู้รายใหญ่

พวกโฉนดที่ดินนะคะมากกว่า สี่ร้อย ฉบับ

เจอรถจักรยานยนต์อีกเป็นจำนวนมากนะคะ

พร้อมด้วยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย

ซึ่งก็เป็นเครือข่ายในทุนเงินกู้รายใหญ่

จุดแรกก็คือบริษัทมิตรแท้อีสานจำกัด
ซึ่งบริษัทมิตรแท้อีสานเนี่ยนะคะ

พนักงานเนี่ยกำลังขนเอกสารต่างๆเนี่ยนะใส่ถุงดำเอา
ขึ้นท้ายรถกระบะค่ะจะเอาไปเก็บไว้ที่อื่น เบื้องต้นจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอคู่มือรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์จำนวนมากนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจค้นที่อาคารพาณิชย์แล้วก็บ้านพัก
อีกหลังหนึ่งซึ่งผลการตรวจค้นทั้งสามจุดเนี่ยสามารถที่จะยึด
โฉนดที่ดินได้มากกว่า สี่ร้อย ฉบับ การตรวจค้นครั้งนี้นะคะเป็น
การขยายผลหลังจากที่ตรวจค้นเครือข่ายในทุนเงินกู้รายใหญ่
จังหวัดหนองบัวลำพูไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
แล้วก็สามารถยึดโฉนดที่ดินไปได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฉบับ
แล้วพบว่ามีการให้ผู้กู้เนี่ยเซ็นลายเซ็นนะคะลงบนกระดาษเปล่า
แล้วก็เอากระดาษนี้ไปทำสัญญาเงินกู้
ซึ่งก็จะมีเครือข่ายอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ใช้เป็นสถานที่เก็บโฉนดรวมถึงคู่มือรถยนต์รถจักรยานยนต์
หลังจากนี้เนี่ยนะคะจะมีการนัดเจรจากลายเกลี่ยกัน
ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์การกู้ยืมเงินโดยที่สัญญาไม่เป็นธรรม
ตำรวจภูธรภาคสี่ต่อไปนะคะ